มาดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ค่ะ
ปีนี้เนี่ยตกต่ำหนักที่สุดในรอบสิบ ปีใช่ค่ะ

หลายหน่วยงานก็พยายามที่จะยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือ
หนึ่งในนั้นนั่นก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
วันก่อนเนี่ยลงพื้นที่ภาคอีสาน ไปซื้อข้าวจากชาวนา ใช่ค่ะ
และเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีการนำมาบรรจุถุงค่ะ
เพื่อที่จะนำไปขายที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านมีนบุรี
แต่เรื่องที่อดีตนายกรัฐมนตรีทำเนี่ย
สสพรรคประชาธิปัตย์กลับมองว่า
เป็นการทุบราคาข้าวเพราะว่าจะทำให้ชาวนา
ที่ขายข้าวถึงมือผู้บริโภคโดยตรง
อาจจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า
อดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
พร้อมด้วยอดีตรัฐมนตรีและแก่นำพรรคเพื่อไทยค่ะ
เมื่อวานนี้นำข้าวสารที่รับซื้อจากชาวนาในพื้นที่ภาคอีสาน
เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
รวมถึงข้าวสารที่ชาวนาฝากขายผ่านอดีตสสพรรคเพื่อไทย
มาร่วมการจัดจำหน่ายให้กับชาวกรุงเทพมหานคร
ห้างสรรพสินค้าย่านมีนบุรี
จำนวน สิบ ตันด้วยกัน ในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท

ก็คือถุงละห้ากิโลกรัมขายในราคาหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งบรรยากาศแน่นอนนะคะว่าก็เป็นไปอย่างคึกคัก
ก็ปรากฏว่ามีประชาชนให้ความสนใจมาต่อคิวซื้อกันเป็นจำนวนมาก
ขณะที่พลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ขณะนี้จริงแล้วทุกภาคส่วนเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเหลือชาวนา
ซึ่งกรณีการขายข้าวของอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ถามว่าทำได้ไหมทำได้แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วย
ส่วนการแก้ไขปัญหาราคาข้าวนั้นรัฐบาลก็ทำอยู่
และเป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน
ไม่ใช่ทำแบบขอไปทีหรือว่าทำแบบรูปหน้าปะจมูก
นอกจากนี้นะคะก็บอกว่าไม่ขอมองเรื่องของการเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์
ว่าการกระทำของอดีตนายกรัฐมนตรีท่านนี้มีเจตนาทางด้านการเมืองหรือเปล่า
ซึ่งนักการเมืองหากทำอะไรก็ต้องตอบสังคมได้ว่ามีเจตนาตั้งใจหรือ จะสร้างภาพ
เพราะถ้ามีความตั้งใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เป็นกุศลสามารถช่วยเหลือสังคมได้
แต่หากมีเจตนาเป็นอย่างอื่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดค่ะ
ขณะที่อดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์นะคะนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมบอกว่า
การขายข้าวหอมมะลิที่ซื้อต่อมาจากราคาเดิม
นั่นก็คือกรณีของอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะที่มีการไปรับซื้อจากชาวนา
แล้วก็มีการมาแบ่งถุงขายในราคาต้นทุน
เรื่องนี้ค่ะอดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์นายแพทย์วรงค์มองว่า
จริงแล้วการกระทำลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นการสะท้อนตัวตนที่แท้จริงของอดีตนายกรัฐมนตรี
นั่นก็คือการสร้างภาพและที่สำคัญไม่ยอมลงทุน
เพราะว่าปกติจริงแล้วการจะช่วยชาวนาก็จะซื้อข้าวสารจากกลุ่มชาวนา
เพื่อมากินหรือแจกจ่ายไม่ใช่ทำเพื่อจำหน่ายต่อนะคะ
รวมทั้งช่วยด้วยการให้พื้นที่กลุ่มชาวนามาขายโดยไม่คิดค่าเช่า
เพื่อให้ชาวนาขายข้าวสารแทนที่จะขายข้าวเปลือก
แต่กรณีนี้กลับนำของที่ซื้อมาขายต่อ
ที่สำคัญการขายในลักษณะแบบนี้ก็คือขายราคาต้นทุนเนี่ย
เป็นการทุบราคาของข้าวสารกลุ่มชาวนา
เพราะว่าการที่อดีตนายกรัฐมนตรีขายแบบนี้
ก็ทำให้การขายทั่วไปในราคาปกติก็จะทำให้ราคาสูงกว่า
คือนายกรัฐมนตรีมาขายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท
แต่ในตลาดขายกันที่กิโลกรัมละสามสิบสองบาท
นั่นก็คืออาจจะทำให้อดีตสอสอ
ประชาธิปัตย์มองว่าลักษณะการทำแบบนี้เป็นการทุบตลาดหรือเปล่า
ขณะที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นายสุรพงศ์โตวิจักรชัยกุลนะคะ
แล้วก็เป็นอดีตสสพักเพื่อไทยด้วยบอกว่า
ขอให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

โดยเฉพาะคำพูดที่ว่านักการเมืองสร้างภาพช่วยชาวนา
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้สะท้อนความใจคับแคบของนายกรัฐมนตรี
ทั้งที่นายกรัฐมนตรีจริงแล้วก็ควรจะดีใจ
ทุกฝ่ายพร้อมใจกันช่วยชาวนา
ดังนั้นหากนายกรัฐมนตรีไม่พร้อมที่จะดูแลทุกสุขของประเทศ
ก็ควรที่จะลาออกจากตำแหน่งค่ะ